พาไปดูค่ะตลาดเดือดเลยเพราะอะไร

ปรากฏว่าพอมาทวงหนี้กันนะ
ฝั่งแม่ค้าสาวด่ากลับไปใช่ไหม
เจอฝั่งเจ้าหนี้คือชกเข้าดั้ง
เลือดอาบเลยแล้วท้องอ่อนอยู่ด้วย

คนที่แบบทิชชู่แบบอุดจมูกอยู่
เพราะตอนนั้นจมูกแตกแล้วเลือดอาบแล้ว

ฝั่งหนึ่งชายหญิงสามคนเป็นเจ้าหนี้
แล้วอีกฝั่งหนึ่งเป็นแม่ค้าในตลาดนั่นแหละ

แล้วเนี่ยเขาก็เถียงกันเถียงกันแบบนี้ค่ะ
แต่โอ้ยลูกหนี้ที่เป็นแม่ค้าสาวนั่นน่ะ
เลือดออกเลยโดนต่อยเข้า

ทีนี้ เจ้าหนี้ก็มาเรียกให้ไปคุยไปเคลียร์แล้วก็ทะเลาะกันค่ะ
ว่าอาการของแม่เป็นยังไงแล้วลูกในท้องเป็นยังไง
ฝั่งป้าเจ้าหนี้ป้าเจ้าหนี้บอกแบบนี้ฉันน่ะมาทวงหนี้
แล้วมันท้าทายฉันด้วยนะเรื่องมันก็เลยบานปลายแหละคุณผู้ชม
อันนี้คือฝั่งเจ้าหนี้นะคะ ทีนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องเรียกทั้งสองฝ่ายเลย
ฝั่งป้าที่เป็นเจ้าหนี้ฝั่งนางเสาเอที่เป็นลูกหนี้ให้ไปไกล่เกลี่ยกัน
คุณตำรวจอย่างนี้เขาจะแจ้งความอะไรยังไงกันไหม
ก็เดี๋ยวต้องรอรอฝั่งผู้บาดเจ็บรอฝั่งนางเสาเอก่อนนะคะ
ว่าจะมีการแจ้งความดำเนินคดียังไงบ้างนะคะ